มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าสุดเวทนาจริงค่ะคุณผู้ชมครับ
มีคนไปพบหญิงชราในสภาพที่ผอมโซนะคะถูกทิ้งอยู่ที่คลองนะคะใต้สะพาน
หน้าโรงพยาบาลสถาบันธัญรักษ์ที่ปฐุมธานีในสภาพแบบนี้
คุณผู้ชมเขาบอกว่าตอนไปเจอเนี่ยคือเกือบจะจมน้ำอะนะคะ
โดยศูนย์วิทยุอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเขาได้รับแจ้งนะคะ
บอกว่ามีหญิงชรานอนอยู่ริมคลองใต้สะพานค่ะ
ก็เลยประสานตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็เจอสภาพนี้ค่ะคุณยายท่านนี้นะคะ
ผอมโซนอนอยู่ใต้สะพานพร้อมกับเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ
หมอนผ้าห่มเสื้อผ้ายารักษาโรค
คือมีเครื่องใช้ส่วนตัวหลายอย่างเลย
แต่คนที่พบเจอเนี่ยคือสะเทือนใจแล้วก็สุดเวทนาจริงนะคะ
ตรวจสอบแล้วมีบัตรรักษาโรงพยาบาลภูมิพลมีบัตรคิวรักษาอยู่ด้วย
ทราบว่าชื่อคุณยายทองอยู่นะคะทองนิน
อยู่บ้านเลขที่หกหมู่ห้าที่ตำบลนาคูอำเภอผักไห่

เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ก็พาคุณยายส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเพื่อรักษานะคะ
คือมาพร้อมกับของส่วนตัวพร้อมเลยนะคะ
แต่มาอยู่ตรงใต้สะพานลักษณะคล้ายกับถูกเอามาทิ้งคุณนัทพงศ์
ทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถาบันธัญรักษ์
เขาบอกว่าตอนช่วงเที่ยงมีคนเดินมาบอก
บอกเจอเนี่ยหญิงชราคนนี้นอนอยู่ใต้สะพาน
กลัวว่าจะร่วงตกลงไปในน้ำนะคะก็เลยเดินมาดู
ถามคุณยายบอกว่าคุณยายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
คุณยายก็บอกว่าเดินมาเองนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้เขามองดูแล้วก็บอก
โอ้โหรูปร่างคุณยายผอมแห้งลุกนั่งยังลุกไม่ไหวเลย
ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เดินมาเอง
คาดว่าน่าจะมีใครเอาคุณยายมาทิ้งไว้ตรงนี้มากกว่าค่ะ
แต่ยังไงตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะคะ